คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เพื่อนคู่หู
ไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เข้าสู่หน้าฝนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
ฝนก็จะมาค่อนข้างชุกหน่อยเนาะ
ยังไงก็ตามดูแลรักษาสุขภาพด้วยโดยเฉพาะสุขภาพของร่างกายนะคะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่หัวใจไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
เวลาที่อ่านคำถามเสร็จปั๊บ ไม่มีอาการหายใจไม่ออกอยู่อะค่ะ
เพราะมันเป็นเรื่องที่แบบ โอ้จะเดินหน้าต่อยังไงดีนะ
และรู้ว่าเจ้าของคำถามคงทุกข์ใจไม่ใช่น้อยนะคะ
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน

สวัสดีครับพี่อ้อยครับขอแนะนำตัวหน่อย
ผมชื่อออฟติดตามรายการนี้มานานแล้วนะคะ
ได้ฟังเรื่องราวที่หลากหลายแล้วก็มีแง่มุมความรัก
การดำเนินชีวิตปัญหาแต่ละเคสหนักๆทั้งนั้น
แต่พี่อ้อยก็ให้คำแนะนำได้อย่างดีขอบคุณนะคะ
ทำให้ผมสามารถรับมือแล้วก็เอามาปรับใช้กับชีวิตจริงได้
ขอบคุณมากๆเลยคราวนี้ฟังเรื่องคนอื่นมาก็เยอะ
คนนี้เจอกับตัวเองบ้างแล้วล่ะครับ ตอนนี้ออฟอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
มีอาชีพเป็นครูแล้วก็เพิ่งสอบบรรจุครูได้ประมาณสองปีแล้ว
ตอนนี้เป็นครูสอนโรงเรียนมัธยมชื่อดังแห่งหนึ่งในกทม.
ตั้งแต่บรรจุมาผมมีความสุขมากโรงเรียนก็ดี
อยู่กันแบบพี่น้อง พี่ๆคอยช่วยเหลือผมทุกอย่าง คอย support
ตอนนี้ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มหนึ่งในแผนก
งานเหนื่อยมาก แต่ก็มีความสุขดี เพราะว่าได้ฝึกการเป็นผู้นำ
ได้พัฒนาครู พัฒนาตัวเอง พัฒนาเด็ก
จนเป็นที่ยอมรับของเพื่อนครูและผู้บริหาร
แต่สุดท้ายแล้วเหมือนทุกอย่างจะต้องพังอะครับตัวผมผิดจรรยาบรรณของอาชีพครู
อ่า น้องเริ่มต้นมาแบบนี้นะคะ คือเล่าก่อนว่า
ตอนนี้ผมเพิ่งได้รับโอกาสทำการสอนนักเรียนชั้นม.ปลาย ต้องบอกว่าสอนง่ายมาก
นักเรียนมปลายจะมีความรับผิดชอบในตัวเองและผมก็ได้สนิทกับนักเรียนหญิงอยู่กลุ่มหนึ่ง
ผมเนี่ยเป็นครูประจำชั้นคอยให้คำแนะนำปรึกษาหารือ
หลังเลิกเรียนก็จะมีนักเรียนกลุ่มนี้มารวมตัวกันที่ห้องพักครู
หัวหน้าห้องอันนี้เนี่ยผมใช้นามสมมุติว่ากิฟ
เป็นเด็กน่ารักเรียนเก่งมีจิตอาสาช่วยเหลือครูเสมอ
ตอนนี้เองก็จะมีกลุ่มสายตาของคนอื่นๆเริ่มมองครูผู้ชาย
กับนักเรียนหญิง เอ๊ะ อยู่ในเชิงชู้สาวหรือเปล่า
ซึ่งตอนแรกผมไม่คิดอะไรเลยก็ทำตามหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
เมื่อเด็กเข้าหาก็ให้คำปรึกษาจนมาถึงเวลาคาบเรียนที่ผมสอน
เป็นวิชาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเขียนเชิงสร้างสรรค์
ก็จะมีนักเรียนเขียนเรียงความเรื่องที่ตัวเองชอบ
คราวนี้น้องกิฟก็เดินมาหาผมที่โต๊ะครู แล้วก็บอกว่า อืม
ครูคะ เขาเดินมากระซิบบอกนะคะ ถ้าหนูจะเขียนเรียงความเรื่องของครูออฟได้ไหม
หนูชอบครูออฟค่ะ โอ้ เปิดตัวแรง เปิดตัวแรง
ผมก็ตอบกลับไปว่าเออได้สิซึ่งผมก็คิดว่ากิฟน่าจะชอบและประทับใจการเรียนการสอนของผมแน่ๆ
ถึงได้พูดแบบนี้ แต่หลังจากนั้นกิฟจะเริ่มเข้าหาผมบ่อยขึ้น
จนเราแลกไลน์กันและเธอก็ทักไลน์มาหาผมทุกคืน
จากปรึกษาเรื่องเรียนก็เริ่มกลายเป็นคุยเรื่องราวในชีวิตประจำวัน
กินข้าวหรือยังอยู่ไหนแล้ววันนี้หนูอยากเจอครู
จนทำให้ผมคิดว่านี่ไม่ใช่การคุยในฐานะครูที่ห่วงลูกศิษย์
แต่เป็นการคุยเชิงชู้สาว จนทำให้ผมหลงรักลูกศิษย์แบบคนรัก
เกินจะหักห้ามใจครับความสัมพันธ์ผมกับลูกศิษย์คนนี้
ก็เริ่มเกาะตัวมากขึ้นเรื่อยๆ โอ้เนี่ยค่ะถึงได้บอกว่า
อ่านแล้วมันค่อนข้างหายใจไม่ค่อยออกเนอะในขณะที่ผมกับกิฟเริ่มผูกพัน
จัญญบันของความเป็นครูก็ขาดหายไปอย่างน่าหดหู่
ผมเริ่มโดนเพื่อนครูจับจ้องเอาไปนินทาจนตัวผมเองเสียหาย
เอาจริงไม่ใช่น้องเสียหายคนเดียวนะคะ กิ๊บก็เสียหายนะ
อยู่มาวันหนึ่งมีกิจกรรมที่ห้องจัดนิทรรศการในห้องเรียน
นักเรียนในห้องของผมช่วยเหลือกันเต็มที่ เสร็จงานปั๊บก็ทยอยกลับบ้าน
เหลือผมกับกิฟที่ช่วยจัดบอร์ดนิทรรศการจนเวลาดึกฝนก็เริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยๆ
ผมกับกิฟติดอยู่ในห้องเรียน กิฟก็บอกผมว่า
ครูออฟคะ วันนี้ที่หนูบอกว่าจะเขียนเรียงความถึงครูอะ
หนูชอบครูจริงๆนะหนูรู้สึกดีกับครูแบบคนรักนะคะ
ผมไม่ตกใจเพราะรู้อยู่แล้วว่ากิฟคิดยังไงเพราะผมก็คิดแบบเดียวกับเขา
และผมที่อัดอั้นมานานก็ได้พรั่งพรูไปว่าครูก็คิดเหมือนเธอนะ
ผมกับกิ๊บสบตากันจนเคลิ้มเกือบเผลอจูบ
พอจับสติตัวเองได้ก็รีบผลักออก
พอฝนหยุดผมก็ขับรถไปส่งกิฟที่บ้าน
พอถึงบ้านของกิฟพ่อแม่เขาก็ไม่ได้สงสัยอะไร
เพราะว่ากิฟมีจิตอาสาช่วยงานครูตลอด
แต่รุ่งเช้าอีกวันหนึ่ง มีคุณครูเวรกลางคืน
เห็นรถผมและก็ได้เห็นผมอยู่กับกิฟต์
ครูคนนั้นก็เกิดความสงสัยก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิด
จนในที่สุดเรื่องของผมเป็นเรื่องที่ฉาวโฉ่
จนเพื่อนร่วมงานที่เคยช่วยเหลือต่างๆเริ่มทำตัวห่างหาย
จนตอนนี้ผมไม่เหลือใครที่เชื่อใจได้เลย
ทำให้ผมไม่อยากจะกลับไปสอนที่โรงเรียนแล้ว
แต่ผมก็ยังคงพูดคุยกับกิฟอยู่เหมือนเดิม
เราต่างให้กำลังใจกันและรู้สึกดีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ

และความรักคือเรื่องของความรู้สึกเราห้ามความรู้สึกที่จะรักกันไม่ได้
จนทำให้ตอนนี้ผมสับสนไม่อาจเลิกรู้สึกดีกับเธอ
แล้วก็ไม่อยากตัดอนาคตในหน้าที่การงานของตัวเองด้วย
ช่วยแนะนำหนทางให้ออฟหน่อยนะครับขอบคุณครับ
จ๊ะ เราเลือกทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้
พี่พูดอย่างนั้นแล้วกันเนอะ น้องอยากจะคบกับกิฟต่อ
แต่ก็ไม่อยากให้อาชีพครูหายไป เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังแล้วกันว่า
ทำไมพี่ถึงได้บอกว่าน้องอยากจะรักษาสองอย่างไว้ไม่ได้
ครั้งหนึ่งเคยพูดคำนี้ค่ะความรักไม่ได้ใช้เหตุผล
เราถึงไปรักคนที่ไม่ควรรัก แต่ที่สำคัญ
เราใช้คำว่ารักคำเดียวเป็นเหตุผลในการทำทุกสิ่งทุกอย่างตามอำเภอใจไม่ได้ค่ะ
ถ้ามองแบบโลกสวยๆเหมือนที่น้องบอกคือความรักไม่ผิด
เราห้ามความรู้สึกไม่ได้แต่โลกความเป็นจริง
รักใครต้องให้เกียรติคนนั้น และรวมไปถึงให้เกียรติอาชีพครูของเราด้วยอะค่ะ
สถานภาพครูกับลูกศิษย์ถ้ามีความสัมพันธ์เชิงชู้สาว
ไม่เป็นผลดีต่อใครเลยแน่นอน จะเป็นทางโรงเรียน
เขาอาจจะมองว่าเฮ้ยคุณทำหน้าที่ยังไงอะ
โรงเรียนได้ครูหื่นๆหนึ่งคนที่หวังล่วงเกินเด็กสาวหรือเปล่า
เด็กคนอื่นจะมองยังไงอะ น้องกิฟทำอะไร
ยังไงก็คะแนนต้องดีกว่าคนอื่นสิเขาเป็นแฟนกับครูนี่นา
หรือแม้แต่เด็กบางคนอาจจะมองว่าถ้าอยากให้ตัวเอง
ได้รับความ วี ไอ พี ในโรงเรียนจะด้วยคะแนนหรืออะไรก็ตาม
ก็ต้องไปเป็นแฟนครูสิถึงจะได้รับสิทธินั้น
คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองของเด็กๆจะรู้สึกยังไง
ครูไม่น่าไว้ใจ ลูกสาวฉันจะปลอดภัยจริงไหม
จากมนุษย์ผู้ชายที่ใส่เครื่องแบบครูหรือเปล่า คิดได้สารพัดค่ะ
ข่าวที่มีให้เห็นเยอะแยะมากมายเราก็คงจะได้เห็นกันอยู่เนอะ
ทั้งทางโซเชียลทั้งทางหนังสือพิมพ์ข่าวรอบตัว
มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ
ยังไงพี่ก็ต้องโทษออฟก่อนนะเพราะออฟอายุเยอะกว่าค่ะ
และยังต้องมีความเป็นครูทั้งวิธีคิดและทัศนคติ
น้องเผลอจะไปจูบกับเด็กจนกลายเป็นหลักฐานในกล้องวงจรปิด
วันนี้เราควรแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกจากโรงเรียนนี้ค่ะ
พี่พูดตรงๆ เพื่อความสบายใจของทุกคน
ชื่อเสียงของโรงเรียนที่แบกไว้ที่บ่าเรา เพื่อนร่วมงาน
เด็กทุกคนรวมถึงพ่อแม่ผู้ปกครอง และเอาจริงๆนะ
รวมถึงน้องกิฟต์ด้วย ถ้าน้องคิดว่านี่คือเรื่องใหญ่ของตัวเองแล้ว
คนที่เจอเรื่องยากมากกว่าเราอีกคือกิฟต์ค่ะ น้องลาออกเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนคนรอบตัว
แต่น้องกิฟต์ยังต้องเรียนต่อท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของสังคม
ที่น้องอาจจะไม่สามารถออกกลางคันแบบเราได้ด้วยซ้ำ
ถึงได้บอกว่าหลายเรื่องเราคิดน้อยไปจริงๆ
คือไม่รู้นะสมมุติน้องบอกว่าแล้วถ้าเกิดอยู่ต่อล่ะ
ถ้าน้องอยู่ต่อน้องจะต้องอยู่ต่อกับความรู้สึกผิด
และการวิพากษ์วิจารณ์ที่มันน่าจะมีความมากขึ้นเรื่อยๆ
ต่อให้น้องจะบอกว่าเฮ้ยวันนั้นไม่ได้มีอะไรอย่างที่คนอื่นเข้าใจผิด

ถึงได้บอกว่าโอ้มันยากนะ
ถ้าน้องอยากจะดำรงสถานภาพของการเป็นครูณโรงเรียนนี้ต่อไป
ชอบประโยคนึงในในซีรีส์มากๆเขาบอกว่า
คนเราใจกล้าที่จะสร้างปัญหาแต่กลับใจเสาะที่จะแก้ปัญหา
การลาออกเพื่อทำให้เรื่องนี้ค่อยๆหายไปตามกาลเวลา
อย่างน้อยมันคือการแสดงความรับผิดชอบ
ต่ออาชีพครูและต่อคนทำงานคนหนึ่งในโรงเรียนน่ะที่อยากใช้
คำนี้นะคะ จะเบรกตัวเองสักพัก หรือจะลองสมัครงานใหม่ใน
การเป็นครูอีกเป็นเป็นครูที่ใหม่เขาคงต้องถามอะค่ะเอาทำไม
ลาออกจากที่เก่า คราวนี้น้องจะเล่าหรือไม่เล่าล่ะ ถ้าสมมุติ
ว่าเล่าหรือไม่เล่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลของน้องที่สำคัญกว่า
การเล่าไม่เล่าคือเราจะทำเรื่องแบบนี้อีกหรือเปล่า สติจะ
ตามมากำกับหัวใจน้องได้หรือยัง ครูไม่ได้แค่สอนวิชา
ในหนังสือนะคะ แต่ครูคือคนที่สามารถสอนวิธีคิดการใช้
ชีวิตตักกะต่างๆนานาให้กับคนที่เป็นลูกศิษย์เราด้วย
น้องพร้อมที่จะเป็นครูขนาดนั้นหรือเปล่าต้องถามตัวเองดู คราวนี้เมื่อลาออกมา กับน้องกิฟจะได้คบกันต่อไหมแล้วแต่คนสองคนนะคะพ่อแม่ของกิฟรู้สึกแย่ไหมกับสิ่งที่น้องทำรู้สึกแย่ไหมกับการที่คุณครูทำลายความไว้วาง
และเชื่อถือของคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ ท่านจะอนุญาตให้ลูกสาวคบกับ
เราต่อไหมอันเนี้ยเรื่องของอนาคตทั้งนั้น หรือแม้แต่ตัวน้อง
กิฟต์เองค่ะที่มีสังคมใหม่ๆตามช่วงวัยของเขาเขาก็มี
โอกาสเจออะไรต่อมีอะไรเจอคนอีกมากมายมีผู้ชายให้เขา
เลือกอีกเยอะแยะ ความรักมันเรื่องไม่แน่นอนที่สุดในโลก
นะคะ เมื่อวานรักวันนี้รัก พรุ่งนี้ไม่รู้แล้วล่ะค่ะ ว่าจะรัก
เท่ากับวันนี้หรือเปล่า ถ้าวันหนึ่งสิ่งที่หวัง กลับไม่ได้ดังหวัง ออฟก็อย่ามัวแต่โทษตัวเองนะว่าโห นี่เรายอมเสียอนาคตในความเป็นครูมารักกับเธอเชียวนะทำไมยังไม่รอดอีก ทั้งหมดมันเป็นคนละเรื่องกัน รักในวัยใสจะรอดหรือไม่รอด
ที่ใจคนสองคนค่ะแต่การที่น้องต้องลาออกจากการเป็นครู
โรงเรียนนี้มันไม่ใช่ความเสียสละที่ยิ่งใหญ่นะคะ บาง
คนอาจจะมองว่าเอ้ยนี่ไงผมเสียสละเพื่อความรักไม่ใช่ค่ะ
แต่จริงๆแล้วที่น้องต้องออกเพราะน้องทำหน้าที่ครูได้ไม่
ดีพอถึงต้องลาออกเพื่อรับผิดชอบสิ่งที่ทำต่างหากเห็น
ว่าคนละเรื่องกันนะคะคือครูกับนักเรียนรักกันมาเป็น
เรื่องที่อาจจะห้ามไม่ได้แต่ก็ต้องวางตัวให้เกียรติกันอย่าง
ดี ถ้ารู้สึกว่าทำไม่ได้จริงๆก็ลาออกจากการเป็นครูค่ะ
เท่านั้นเอง ลาออกจากการเป็นครูของโรงเรียนนั้น คราวเนี้ยก็จะ
กลายเป็นแค่คนสองคนที่รักกัน วันหนึ่งกิฟเรียนจบกิฟไป
เป็นปีหนึ่งที่มหาวิทยาลัยอื่นๆเราไม่ได้เป็นสถานภาพครู
และนักเรียนในโรงเรียนเดียวกันอยู่แล้วความกดดันก็จะน้อย
ลงคราวนั้นก็จะเป็นเรื่องของการว่ากันด้วยคนสองคนที่รัก
กันรอดไม่รอดอยู่ที่คนสองคนตอนนั้นเขาไปวัดใจกันอีก
ทีค่ะว่าใช่หรือไม่ใช่แต่จริงๆต้องยอมรับว่าสถานภาพ
ตอนนี้ยังไงก็ไม่เหมาะ การเป็นครูกับลูกศิษย์มันยากเกิน
กว่าจะรักกันแบบที่คนรอบข้างจะเห็นดีด้วยค่ะ รักจริง
ต้องรอกันไหวและเหนือสิ่งอื่นใดรักใครต้องให้เกียรติพี่
ย้ำคำนี้เสมอ ไม่ใช่ทำให้เธอต้องลำบากใจกับสายตาของ
คนเยอะแยะมากมายจากการที่เราไม่สามารถยับยั้งชั่งใจของเรา
ได้ ความรักเป็นเรื่องความรู้สึก แต่สิ่งที่ทำให้เราแตกต่างจากสิ่งอื่นคือความเป็นมนุษย์ต้องมีสติในการยับยั้งชั่งใจ ในวันนั้นน้องอาจจะบอกก็ได้ว่ากิฟเป็นคนเข้าหาเราก่อน แน่นอนค่ะ เพราะกิฟคือวัยใสวัยนั้นเป็นวัยที่อาจจะมีการยับ
ยังชั่งใจได้น้อยกว่าเรา แต่เรา ยี่สิบเจ็ด แล้วนะคะ และที่สำคัญ
อาชีพของครูน่าจะบ่มเพาะวิธีคิดตรรกะการใช้ชีวิตวันนี้พี่
คำนี้บ่อยมากของการเป็นครูที่เราจะต้องนิ่งแตะเบรก
ของเราได้มากกว่าเด็กคนหนึ่งนะคะ ทั้งหมดวันนี้พี่ว่า ในที่
สุดแล้ว ลาออกจากโรงเรียนก่อน ไม่รู้นะบางคนพี่อ้อยอาจจะ
บอกว่าอย่าพึ่งแต่บังเอิญว่าเรื่องที่น้องทำมันค่อนข้าง
หนักหนา และถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่ยังคงเดินหน้าต่อ
ไปจะสร้างความกระอักกระอ่วนใจต่อทุกฝ่าย จะเป็นทั้งสถาบัน
การศึกษาที่รับเราเข้าทำงาน เพื่อนครูด้วยกัน นักเรียนน้อง
กิฟต์หรือแม้แต่ผู้ปกครองที่รับรู้เรื่องนี้ แล้ววันนี้โลก
โซเชียลมันไปไวอะค่ะออฟจ๋า ออฟอาจจะบอกว่า ถ้าไม่พูดไม่มี
ใครเล่าก็ไม่น่าจะมีใครรู้ วันนี้โลกมันอยู่ในมือของเรา
ทุกคนสมาร์ทโฟนคือโลกใบใหญ่ๆที่ความลับแทบจะไม่มีใน
โลกนะคะวันนี้พี่ให้กำลังใจน้องนะคะคนเราผิดพลาดได้แต่
เอิญเรื่องผิดพลาดของน้องต้องแสดงความรับผิดชอบที่ยิ่ง
ใหญ่มากกว่าการขอโทษด้วยซ้ำนะคะแล้วหลังจากนั้นพอน้องไม่
เป็นครูกับนักเรียน ความรักของคนสองคนจะเดินหน้าต่อไป
ไหมอันนั้นว่ากันอีกทีแต่วันนี้ให้เกียรติอาชีพของเราโดย
รับผิดชอบต่อความผิดที่เราทำก่อนพี่ว่านะคะมีใครอยาก
แสดงความคิดเห็นอะไรลองทยอยส่งเข้ามากันได้นะส่งอีเมล
ก็ได้หรือแม้แต่อยากตั้งคำถามเรื่องอะไรสิ่งที่เราเจอคือ
รักยินดีค่ะและเราติดตามฟังได้ในไทยรัฐพอดแคสต์
และทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐตรงนี้แหละ
เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร